ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกันหน่อยนะคะ
คือเขาไปเที่ยวที่หมู่เกาะตะรูเตาอะนะ
แล้วก็เอาก้อนหินกลับประเทศไปด้วย
อาถรรพ์ข้ามน้ำข้ามประเทศเลยค่ะ
สุดท้ายต้องส่งก้อนหินใส่ปรายศนีย์กลับบ้าน

จากสหรัฐนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
เห็นเขาบอกมีนักท่องเที่ยวหยิบหินจากที่นี่ไป
ส่งกลับคืนมาประเทศไทยทุกครั้งเลย
ใช่เพราะว่ามีคำสาปอยู่ไงคะ

จาก เฟซบุ๊ก ของอุทยานแห่งชาติตะรุเตา

เขาก็นำมาโพสต์แล้วก็นำข้อความนำภาพก้อนหิน
จดหมายหลายฉบับที่เป็นของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ส่งกลับมาอย่างอุทยานแห่งชาติตะรูเตา

เพราะเหตุใดหลายครั้งหลายคนส่งหินกลับมายังเกาะหินงาม
ชื่นชมสัมผัสกับธรรมชาติอย่างมีสติ
และเราจะนำหินเหล่านี้คืนสู่เกาะหินงามให้นะ
สำหรับจดหมายที่นักท่องเที่ยวเขาส่งคืนมาที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยนะ
ใจความเขาก็ระบุไว้นะบอกว่า
ในช่วงวันหยุดเนี่ยเขาก็มาเที่ยวที่เกาะหินงามที่เนี่ยค่ะ
แล้วก็นำหินกลับไปเป็นที่ระลึกด้วย
เพราะไม่ทราบว่าอุทยานเขาห้ามนำหินออกไป
ก็เลยทำให้ทั้งเขาครอบครัวต้องประสบแต่โชคร้าย
สูญเสียเงินปัญหาต่างมากมาย
ทำให้เพิ่งรู้ว่าหินเกาะงามที่นำติดไปด้วย
เป็นสิ่งที่ห้ามนำเอาออกไป
เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเกาะหินงาม

ใครเอาไปก็จะเจอแต่ความโชคร้าย
ก็เลยส่งคืนให้กับทางอุทยานค่ะ

แล้วก็ขอโทษด้วยที่นำหินกลับประเทศ
จากส่งหินมาแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวที่เขาเจอ

ทีนี้เกาะหินงามแห่งนี้พูดถึง
เขาเป็นเกาะขนาดเล็กอยู่ในหมู่เกาะตารูเตา
ธรรมชาติไม่เหมือนใครคือหากมองไปไกลเนี่ย
เกาะจะเป็นชายหาดเป็นสีดำทรายเป็นสีดำนะคะ
ทีนี้พอหาดทรายสีดำเนี่ยเวลาส่งมีแสงมากระทบ

เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างมาก ครับ
เรื่องราวถูกเล่าขานนานกันมาแล้ว
หินทุกก้อนบนเกาะหินงามจะต้องคำสาปของเจ้าพ่อตารูเต่า
หากใครนำหินออกจากเกาะไปจะต้องมีอันเป็นไป
โดยมีคำสาปของเจ้าพ่อตาลูเตาเนี่ยติดเตือนเอาไว้เตือนใจนักท่องเที่ยว

ผู้ใด บางอาจเก็บหินจากเกาะนี้ไป
ผู้นั้นจะพบแต่ความหายนะนานาประการ
จะกลับไม่ถึงบ้านประสบอุบัติเหตุ
หลุดพ้นจากหน้าที่การงานและจะพบภัยพิบัติไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
แล้วก็เป็นการเตือนภาษาอังกฤษด้วยเหมือนกันนะ

ใช่ จากเดิมเนี่ยเขามีแค่ภาษาไทยตอนนี้มี สาม ภาษาแล้วนะ

นะฮะแต่ว่าหินที่นี่สวยจริงนะครับ